ต้องบอกว่าข่าวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่หลายคนจับตามอง
นั่นก็คือเรื่องราวหัวใจของคุณแม่อ้ำพัชราภาค่ะ
เรื่องนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะช่อดอกไม้อันนี้เป็นของใครหรือเปล่า

คุณแม่อ้ำก็ตอบเคลียร์เลยนะคะว่า
คุณแม่อ้ำยังโสดอยู่โสดสนิทด้วยนะคะ
และภาพช่อดอกกุหลาบที่โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว

คือได้รับจากร้านดอกไม้
ไม่ใช่หนุ่มมอบให้อย่างที่หลายคนเข้าใจนะจ๊ะ
แล้วก็ประกาศชัดเลยว่าไม่รีบร้อนค่ะเรื่องของหัวใจ

เพราะมองว่าระยะเวลาที่จะทำงานอยู่ในวงการบันเทิงมันมีจำกัด
ส่วนประเด็นที่เจ้าตัวและแก๊งเพื่อนสนิท
อย่างนิ้งปณิตาเมพิชชนาธิ์
เขาพนันกันแบบขำว่าถ้าเกิดว่าใครสละโสดก่อน
ต้องยอมควักกระเป๋าจ่ายหนึ่งแสนบาทนะคะ

ยินดีนะที่จะให้สาวเมนจ่ายแล้วก็เตรียมสละโสดไปก่อนได้เลยค่ะ
เพราะว่าเธอไม่รีบร้อนแม้จะรู้สึกว่ากดดันอยู่พอสมควรนะจ๊ะ
ก็ ไม่มีอะไร ค่ะก็ปกติไม่มีอะไรเลย
มีดินเนอร์ไหมคะ

ไม่ได้มีหนุ่มคนไหนพิเศษ เรื่องดอกไม้ที่ลง

ค่ะ นึกว่า เป็นของใครเอ่ยเอามาอ๋อ หลายคนก็นึกว่า เอ๊ะเป็น ของ พิเศษ อะไร

ก็เป็นปกติทานข้าวเนอะ ข้าว

เขายังไม่ไปจริงไงรอเขาไปจริงเราคงได้ค่ะ
จริงๆแอฟก็อยากจ่ายอะ
แต่อ้ำไม่ได้ไปไงเข้าใจว่าเขาไปก่อนเราก็ต้องยินดีและรับเงินมา

ก็ แต่ก็ดีใจกับเขาด้วยอย่างนี้ค่ะ
เขาเป็นเด็กเขาไปก่อนมันไม่น่าเกลียดไง
ถ้าเราไปก่อนมันจะน่าเกลียดเพราะน้องเขายังอยู่ไง

ก็อยากไปบ้างแต่คง ไม่ได้มีโอกาสหรอก
ทำงานก่อนเดี๋ยวก็ไม่ได้ทำแล้ว

แต่หมายถึงอายุเนี่ยมันจะทำได้ยาวแค่ไหนหมายถึงอาชีพนี้
ก็ตอบตรงตามสไตล์ของแม่อ้ำนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวขอทำงานก่อนไม่รู้ว่าจะทำได้อีกนานแค่ไหน

ออกงานแต่ละทีก็ใช่ว่าจะได้น้อยนะคุณนะ
ให้เพื่อนเขาจ่ายตังค์ไปก่อนถ้าใครสละโสด
เพราะว่าเดี๋ยวอ้ำบอกเลยว่าจ่ายทีล้านหนึ่งเลยแล้วกัน

อันนี้ก็ต้องรอลุ้นลุ้นหนักเลยล่ะสำหรับแม่อ้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะ